กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดเปิดเผยว่า
จะเริ่มเปิดให้จองเข็มที่มรลึกพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ในวันที่๑พฤศจิกายนนี้สำหรับรอบที่๒
โดยสามารถสั่งจองได้ไม่จำกัดจำนวนต่อหนึ่งคนนะครับราคาเข็มละสามร้อยบาท
ณที่ทำการปรายศนีย์กว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศ ตามเวลาทำการของแต่ละแห่งนะครับ
แล้วก็รับเข็มหลังจากสั่งจองประมาณ สามสิบ วัน ณ ที่ทำการปรายศนีย์ที่ทำการสั่งจองครับ
นางสมรระบุว่าสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานต้นสังกัด
ซึ่งเป็นการจัดทำเข็มที่ละลึกงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะสั่งทำเข็มที่ระลึกตามคำสั่งจำนวนสั่งซื้อนะครับแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะให้ประชาชนสามารถจองได้จนถึงวันใด
รัฐบาลจะนำรายได้จากการจัดเก็บเข็มที่มรลึกพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไปครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลได้เปิดจำหน่ายเข็มที่ระลึกรอบแรกที่กรมประชาสัมพันธ์
มีผู้ไปจอง สี่หมื่น สิทธิ์แรกครบไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าประชาชนมีความประสงค์จะมีเข็มเอาไว้เป็นที่ระลึกจำนวนมาก
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จึงให้บริษัทไปรษณีย์ไทยกระจายความต้องการของประชาชนให้ทั่วถึงในการเปิดจองรอบที่สองครับ